มีเรื่องราวดราม่าร้อนในโลกออนไลน์คุณผู้ชมครับ
กรณีของคุณเบิ้ลปฐุมราชแล้วก็คุณโชครถแห่
มันคืออะไรเกิดอะไรขึ้น จุดเริ่มต้นมาจากโพสต์นี้ครับ
คุณเบิ้ลปฐุมราชเขาโพสต์บอกนักร้องชอช้างไม่ได้บอกชื่อนะ
แค่ชอช้างอักษรย่อนามสกุลรถแห่แต่คนก็นึกออกว่าใครอะ

ไม่ต้องสัมภาษณ์เป็นข่าวนะแค่มาอธิบายส่วนตัวเดี๋ยวลบโพสต์ให้
โพสต์นี้คือจุดเริ่มต้นของเรื่องดราม่าครับ

ทันทีที่เห็นโพสต์นี้คุณโชครถแห่ครับ
เขาก็ไปโพสต์อธิบายตอบโต้เขียนยาวเลยฮะ
ประเด็นก็คือว่าคุณโชครถแห่เห็นน้องคนหนึ่ง

ก็เลยเรียกมาออดิชั่นมาลองเล่นด้วยกันซิ
ว่าเข้าขากันไหมจะได้แบบไปทำงานด้วยกัน
แต่พอลองเล่นด้วยกันแล้วมันไม่เข้าขาก็เลยปฏิเสธไป
แต่ก็จ่ายค่าเสียเวลาให้กับน้องเขาไปก็ดูแลน้องคนนั้นน่ะนะฮะ
คุณโชคก็ตัดพ้อด้วยว่าเป็นนักร้องยิ่งใหญ่ทำไมต้องมารังแกนักร้องตัวเล็กๆแบบผม
นี่คือโพสต์ของทางคุณโชครถแห่
แล้วก็บอกด้วยครับลำพังดราม่ารอบที่แล้วจำได้ไหม
กรณีของคุณบอลเชิญยิ้ม ที่มีดราม่ากันรอบนั้นเนี่ยนะฮะใช่ค่ะ
กว่าจะผ่านมาได้ก็ไม่ง่าย แล้วก็บอกได้ว่าทำไมคนดังๆใจร้ายกับผมจัง
คนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะมากนี่นะฮะ ล่าสุดภรรยาคุณโชครถแห่คุณนัทฮะ
เธอกำลังท้องด้วยนะเธอบอกว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะจ๊ะพี่จ๋า
นี่ครับโพสต์นี้ฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอมีโพสต์ของคุณนัท
สนั่นโซเชียลไม่กี่ชั่วโมงคุณเบิ้ลปทุมราช โพสต์ เฟซบุ๊ก ขอโทษนักร้องชอช้าง
แล้วอธิบายเหตุผลว่าน้อยใจแทนน้องก็เลย โพสต์ แล้วถ้าน้องผู้หญิงอีกคนจะเอายังไงแล้วแต่เลย ค่ะ
น่าจะหมายถึงคุณนัทหรือเปล่า อันนี้บางคนเขาคิดแบบนั้นนะครับ แล้วคุณนัทก็ไปคอมเมนต์บอกว่าโกรธน้อยลงนิดหนึ่งที่เรียกว่าน้อง
จริงเธออายุสามสิบกว่าแล้วแล้วคุณเบิ้ลปทุมราชอายุยี่สิบกว่าคุณเบิ้ลอายุน้อยกว่าเธอไงฮะ
คุณเบิ้ลเนี่ยลบโพสต์ทั้งหมดนะฮะ อ้าวคุณผู้ชม ปรากฏว่าเรื่องนี้เหมือนจะจบแต่ไม่จบ คุณนัทโพสต์ลอยๆ
อ้าวลบหมดแล้วโพสต์โจมตีที่สาธารณะแบบนี้ไม่เคลียร์ส่วนตัวนะติดแฮชแท็กแล้วเจอกันจากพ่อรูปหล่อ
เราติดต่อคุณเบิ้ลปทุมราชอยากฟังความด้านคุณเบิ้ลด้วย
แต่เจ้าตัวบอกว่าทัวร์คอนเสิร์ตอยู่ไม่สะดวก

ส่วนคุณนัทครับคุณนัทเนี่ยภรรยาของคุณโชครถแห่

เรื่องคดีไม่ขำ
แม้ว่าจะมีเรื่องอายุมาทำให้เธอโกรธน้อยลงนิดหนึ่งก็ตาม

คือเรื่องทนายอันนี้คือคุยเรียบร้อยแล้วว่าเราสามารถฟ้องในเรื่องตรงไหนได้บ้าง ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ในเหมือนหนูกำลังเดินทางไปเซ็นแต่งตั้งทนายคือหนูว่าสามสิบสามแล้วแต่หนูได้ข่าวว่าน้องเขาน่าจะเพิ่งประมาณ ยี่สิบห้ายี่สิบหกหรือเปล่า
แต่ถ้าเรื่องคดีก็คือไม่ขำใช่ไหมคะ?
ก็ไม่ขำค่ะ เพราะตอนที่เขาโพสต์เราโดนด่าทั้งประเทศเลย
ดราม่ารอบที่แล้วเราก็โดนหนักอยู่แล้ว
หนักมากเลยแล้วกว่าหนูจะผ่านช่วงนั้นมา
และนี่ลูกหนูจะคลอดอยู่แล้วหนูต้องมาโดนอะไรอีกก็ไม่รู้
ก็ยืนยันว่ารับคำขอโทษเป็นเงินสดใช่ไหมคะ
อ่าตรงนั้นนัทไม่ได้โฟกัสเลยค่ะพี่
แต่นัทแค่อยากจะทำให้รู้ว่าไม่ใช่ว่ามีชื่อเสียง
แล้วจะมาโพสต์ด่าใครก็ได้ทั้งที่คุณไม่รู้มูล
เนี่ยครับรอคุณเบิ้ลชี้แจงเพิ่มเติมกันแล้วกัน นะคะ คือ